คุณผู้ชมไปดูพี่นกสินใจกันหน่อยนะคะเห็นบอกว่าช่วงนี้โดนด่าซะหูเปียกเลย
เดินตลาดแทบไม่ได้หลังจากการรับบทบาทเป็นแม่ผัวใจโหดใจร้าย
กินน่ะนะช็อตห้าช็อตสิบในเรื่องนี้นะกับลูกสะพ้ายไม่เคยจะพูดดีหรอก
แฟนละครก็เลยด่าตลาดแตกเลยเจ้าตัวบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าก็จะทำไงได้ล่ะหนู
ได้บทมาแบบนี้ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่หลายคนเป็นห่วงอยู่ก็คือสุขภาพของพี่นกฉัตรชัย
สามีพี่นกหญิงเนาะตอนนี้เห็นว่าแข็งแรงดีมากค่ะ
แล้วก็เตรียมจะปั้นโปรเจกต์ละครเรื่องใหม่ด้วยค่ะไปฟังพี่นกจ้า
มีอยู่วันนั่งดูแล้วก็เริ่มรู้สึกอุ๊ยตายแล้ว
ฉันจะออกจากบ้านได้ไหมเนี่ยฉันจะไปตลาดได้ไหม
คนต้องเกลียดแน่เลยรู้สึกดีค่ะเวลาที่มีคนเข้ามาดู
โอ๊ยไม่ไหวแล้วแบบรับไม่ได้แบบคุณนายเกินไปอยู่อย่างนี้แล้ว
ก็แสดงว่าโอเคแล้วเข้าถึงบทบาท

ก็นี่รอรอเปิดกล้องเรื่องใหม่

แสดงว่าเล่นแล้วมันถึงอกถึงใจเข้าถึงบท
เล่นจนคนดูอินเอาเถอะนะคะ